นะครับแล้วก็ช่วงนี้เองนะครับทุกหน่วยงานจึงได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ

นำข้าราชการทุกหน่วยงานกล่าวถวายคำสัตย์ปฏิญาณนะครับ
เป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดิน
รวมทั้งเชิญชวนให้ประชาชนคนไทยทุกคนทั่วทั้งประเทศนะครับ
ร่วมลงนามผ่านบัตรลงนามถวายพระพรออนไลน์
เพื่อน้อมดวงใจแสดงความจงรักภักดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ข้าราชการผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ

ได้กล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี

เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา ห้า ธันวาคม สองพันห้า
โดยนายกรัฐมนตรีได้ลงนาม
เพื่อถวายสัตว์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีครับ
พระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญร่มฉัตรปกเกล้าเหล่าผู้ประสบกนิกรตราบจิรัติการ
นอกจากนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนลงนามผ่านบัตรลงนามในระบบออนไลน์นะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ลงนามแล้วกว่า ห้าหมื่น รายชื่อด้วยกัน
ก่อนที่จะรวบรวมรายชื่อเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อไปค่ะ
ส่วนทางด้านของพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
ก็ได้นำคณะนายทหารกล่าวถวายสัตว์ปฏิญาณ
เป็นข้าราชการที่ดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พร้อมยึดมั่นแนวทางในพระบรมราโชวาทค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะกับนางสายทิพย์ชาวลิตทวินค่ะ
รักษาราชการเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ก็ได้นำข้าราชการประจำรัฐสภา

เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีมีความซื่อสัตว์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาทนะคะ
ในขณะที่ข้าราชการตำรวจในสังกัด

ก็ได้ร่วมถวายสัตว์ปฏิญาณตน

ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู มายังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐ